ติดตามครบข่าวดึกกันต่อนะครับทางด้านของกรกตเตรียมรณรงค์ให้ประชาชนออกมาใช้สิทธิ์ลงเสียงประชามติให้มากที่สุดนะครับ
และมั่นใจว่าจะมีผู้ออกมาใช้สิทธิ์ประมาณร้อยละแปดสิบครับ
ส่วนทหารตำรวจที่ยาลาก็มีการจัดกิจกรรมกระตุ้นการออกมาใช้สิทธิ์ลงประชามติด้วยครับ
กรมทหารพรานที่ สี่สิบเจ็ด ร่วมกันกับอำเภอยะหาจังหวัดยะลาและตำรวจภูธรยะหาครับ
จัดกิจกรรมลนลงให้ประชาชนผู้มีสิทธิ์ออกเสียงประชามติไปใช้สิทธิ์ในวันที่ เจ็ด สิงหาคมนี้
โดยชี้แจงถึงระยะเวลาของการลงประชามติจะไม่เหมือนกันกับระยะเวลาในการเลือกตั้ง
ซึ่งจะสิ้นสุดในเวลา สิบหก นาฬิกา และให้ชาวบ้านอ่านร่างรัฐธรรมนูญที่แจกให้อย่างเข้าใจ
กำชับให้ตัดสินใจการออกเสียงตามดุลพินิษฐ์ของตัวเองอย่าให้ใครมาชี้นำ
ขณะที่ในอำเภอยหาจังหวัดยาลาก็ระบุว่าปัญหาในพื้นที่ตอนนี้ชาวบ้านส่วนใหญ่
โดยเฉพาะผู้สูงอายุจะอ่านหนังสือไม่ออกนะครับแล้วก็ไม่เข้าใจภาษาไทย
จึงจัดให้ครูคอซึ่งเป็นคนในหมู่บ้านเข้าไปอ่านให้ฟังด้วยภาษาท้องถิ่นเพื่อสร้างความเข้าใจครับ ในพื้นที่อำเภอยะหาเนี่ยเราส่วนใหญ่จะเป็นหมู่บ้านที่มีพี่น้องมุสลิมอยู่ ฉะนั้นทุกวันศุกร์ ซึ่งเป็น วันละหมาดวันศุกร์เนี่ยก็เรียกละหมาดใหญ่วันศุกร์เนี่ย ก็วิทยากรที่เป็นผู้ชายก็จะไป ค่ะ ค่ะ
สัมพันธ์ณ มัสยิดหลังจากละหมาดวันศุกร์นะครับ ส่วนอื่นก็จะมีเวทีต่างๆในหมู่บ้านเวทีในในประชาคมของกลุ่มสตรีก็ตาม
หรือแม้แต่การเดินเคาะประตูบ้านมีระยะเวลาอีกสิบกว่าวันเนี่ยก็จะเป็นโค้งสุดท้าย
กับโค้งสุดท้ายซึ่งคงจะ มีการเร่งรัดแล้วก็ให้มีความเข้มเพิ่มขึ้น

รู้ใช่ไหมคะวันที่เท่าไหร่ วันที่เจ็ด วันที่เจ็ด ถึงอะ วันอาทิตย์ใช่ไหม ใช่
ป้าอ่านเอกสารที่เขาให้มาได้รับเอกสารร่างรัฐธรรมนูลที่เขาให้เราให้เรามาอ่านเนี่ย

ให้อ่านให้ฟัง อ๋อค่ะ
ธิบายเรื่องรัฐธรรมนูลให้ชาวบ้านได้รับทราบความเข้าใจ
ว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้มีประโยชน์ต่อพวกเขาเหล่านั้นอย่างไร
ก็ให้ลงมติเห็นชอบไม่เห็นชอบในวันที่เจ็ดสิงหาเนี้ย

กรกตก็จะมีการจัดงานบิ๊กเดย์ครับ
หรือเป็นการลนลงครั้งใหญ่วันที่ สี่ สิงหาคม

ที่ลานพระราชวังดุสิตลานพระบรมรูปทรงม้า
โดยจะมีพลเมืองอาสานักศึกษาวิชาทหารจิตอาสามาร่วมรณรงค์กระตุ้น
ให้ประชาชนออกไปใช้สิทธิ์นะครับ

โดยมีกรุงเทพมหานครเป็นจุดหลัก
แล้วก็รวมภาพบรรยากาศอีกหกจังหวัดใหญ่
ที่จัดพร้อมกันก็คือเชียงใหม่นครราชศรีมา
ขอนแก่นสงขราปัตตานีและชนบุรีครับ
โดยมั่นใจว่าประชาชนจะออกมาใช้สิทธิ์ครั้งนี้
ส่วนการฉีกหรือเผาบัญชีรายชื่อตอนนี้เป็นเรื่องเล็กน้อยเท่านั้นครับ